คุณผู้ชมคะลองหยิบหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ขึ้นมาดู

ที่เมื่อวานนี้เนี่ยคนพูดถึงกันเยอะมาก

รับปีไก่หรือว่าปีรากานะคะ
ลองมาดูพาดหัวข่าวใหญ่วันนี้กันหน่อย
สยองรับปีรกาเส้นยี่สิบห้าศพ
ตู้เหินซัดปิ๊กอัพ ถังก๊าซรั่วไฟลุกท่วมคลอก
หนึ่งในเหยื่อโพสต์เป็นลางร้ายแล้วก็มีภาพข่าวที่เห็นอยู่ขวามือนะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์รถตู้โดยสารกรุงเทพจันทบุรี
พุ่งชนรถกระบะแล้วก็ไฟลุกย่างสดผู้โดยสาร
รถทั้งสองคันเสียชีวิตไป ยี่สิบห้า ศพ รอด สอง คนเท่านั้นเองค่ะ
มาดูรายละเอียดสำหรับอุบัติเหตุนี้กันหน่อยนะคะ
เป็นรถตู้โดยสารประจำทางสายกรุงเทพจันทบุรี
ทะเบียนหนึ่งทพนนสองสี่แปดสามกรุงเทพ
อย่างที่เห็นค่ะไฟลุกท่วมทั้งสองคันอยู่ในสภาพเป็นเศษเหล็กนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงรีบระดมฉีดน้ำดับไฟอย่างรวดเร็ว
แล้วก็อย่างที่เห็นซากรถทั้งสองคัน
เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่ามีร่างผู้เสียชีวิต
ติดอยู่ในรถทั้งสองคันเป็นจำนวนมากค่ะ
เจ้าหน้าที่จราจรต้องปิดถนนให้ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
จากนั้นก็เปิดเลนให้รถวิ่งสวนในฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
เพื่อระบายการจราจรที่ติดขัด
หลังเพลิงสงบค่ะคุณผู้ชมเจ้าที่ไปตรวจสอบซากรถ
มีภาพสลดใจ เพราะว่าร่างผู้เสียชีวิต
เสียชีวิตอยู่ในซากรถทั้งสองคันและแต่ละรายคือถูกไฟไหม้นะคะ
จำเขาโครงเดิมแทบไม่ได้เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังแบบนี้
ในรถตู้เจอคนขับและผู้โดยสารเสียชีวิตสิบสี่ศพ
เป็นผู้ชายห้าศพผู้หญิงเก้าศพ
หนึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุสามขวบค่ะ
ส่วนในรถกระบะมีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด ศพ
เป็นผู้ชายห้าศพผู้หญิงหกศพ
รวมมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ยี่สิบห้า ศพนะคะ
มีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้สองคนค่ะคุณผู้ชม
จากรถตู้หนึ่งคนเป็นผู้ชายจากรถกระบะหนึ่งคนเป็นผู้หญิง
แต่อาการก็สาหัสทั้งคู่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านบึง
สำหรับผู้เสียชีวิตทั้งหมดยังไม่รู้ชื่อนะคะ
เพราะว่าตัวเนี่ยถูกไฟไหม้ต้องมอบศพให้มูลนิธิส่งไปเก็บรักษา
แต่เรามีรายชื่อบางส่วนสำหรับผู้เสียชีวิตนะคะ

ก็ต้องติดต่อญาติให้รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศล
คือบางส่วนเนี่ยต้องรอตรวจอัตลักษณ์บุคคลเพิ่มเติม นะคะ ค่ะ
คือรถกระบะเนี่ยเป็นครอบครัวกันหมดเลย
คือเป็นญาติญาติรวมตัวกันไปทำบุญ

ว่าเขาเนี่ยขับรถยนต์มาตามถนนสายที่เกิดเหตุนี่แหละ

จู่รถตู้คันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ขับตามหลังมาแล้วก็เร่งเครื่องแซงขึ้นหน้าอย่างรวดเร็ว
แต่ไปได้ไม่ไกลรถตู้เกิดเสียหลัก
พุ่งตกร่องน้ำกลางถนน
แล้วก็เหินข้ามขึ้นไปบนถนนอีกฝั่ง
จังหวะนั้นแหละมีรถกระบะคู่กรณี
บรรทุกผู้โดยสารมาเต็มคันแล่นผ่านมาพอดี
รถตู้พุ่งไปชนด้านข้างของรถกระบะนะคะ

คือไฟเริ่มจากรถตู้คุณผู้ชม

ทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบห้า ศพ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงดังโครมค่ะ
แล้วก็วิ่งออกมาดูก็เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เห็นโอ้โหควันสีขาวมีกลิ่นคล้ายแก๊สฟุ้งกระจาย
ชาวบ้านบอกว่าเข้าไปช่วยผู้โดยสาร
ในรถทั้งสองคันออกมาได้คันละหนึ่งคน

แล้วก็มีเสียงระเบิดดังตามมา สองถึงสาม ครั้ง

ชาวบ้านก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
และเจ้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือ

คาดว่าน่าจะเกิดจากยางล้อรถระเบิด
เนื่องจากบรรทุกน้ำหนักเกิน
หรือคนขับอาจจะหลับในเพราะว่าอ่อนเพลีย
เพราะว่าต้องวิ่งทำรอบรับส่งผู้โดยสารในช่วงเทศกาล
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
และผู้เชี่ยวชาญถึงสาเหตุที่แท้จริงต่อไป

ผู้จัดการคิวรถตู้พลอยหยกซึ่งประสบอุบัติเหตุ
รวมถึงประเด็นเรื่องของการติดตั้งแก๊ส
เขาก็ยืนยันว่ามีการตรวจเช็คระยะตามกำหนดทุกครั้ง

รถทุกคันที่นี่จะเป็นประกันประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเราทำไว้คุ้มครอง
แล้วก็ส่วนแก๊สสามถังนี้เราจะจด ทุกอย่างคือจดตามขั้นตอน
เพื่อที่ว่ามีการตรวจสอบตรวจสอบตามมาตรฐานได้
ตรวจสอบตามมาตรฐานซึ่งเราจะเช็คพอได้กำหนดเช็คปั๊บเราจะนำรถเข้าไปเช็คเลย
แล้วอ่าแล้วก็พอตรวจถึงเวลาตรวจสภาพกลางปี ก็คือจะเข้าไปตรวจเหมือนกัน ครับ
อย่างที่ว่าคนขับเราง่วงหรืออะไรมันเกี่ยวไหมครับ คนขับ
นะครับคือทางนี้ทางวินจะเช็คตลอดเลยมามาก็จะได้พักมาได้พักประมาณครึ่งชั่วโมง
จากกินข้าวทานกาแฟออกกำลังกาย
เราจะเช็คว่าเข้ามาปั๊บจะจะถามเลยเป็นไงไหวไหมถ้าไม่ไหวจอด
ถ้าไม่ไหวก็มันคือไม่ต้องออกมีเวลาพักผ่อนให้
มีเวลาพักผ่อนประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ด้านพลตำรวจโทจิตติรอดบางอย่าง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
เดินทางไปดูศพพร้อมเยี่ยมญาติผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็กำชับให้ตำรวจเร่งรวบรวมหลักฐานและเอกสาร

เพื่อจะได้เคลื่อนย้ายศพทั้ง ยี่สิบห้า คน

สันนิษฐานว่าคนขับอาจจะหลับในหรือไม่ก็ยางระเบิด
ลองฟังเสียงพลตำรวจโทจิติค่ะ
ตอนนี้ในชั้นต้นนี่ครับทางพนักงานสอบสวนก็ได้ตั้งประเด็นไว้ประมาณสองประเด็นนะครับ
คืออาจจะหลับในหรืออาจจะเกิดจาก ยางระเบิดครับ
ครับ ดู ค่ะ แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสามารถเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้ง ยี่สิบห้า คนยังไงบ้าง
ครับก็มีทางบริษัทตอนนี้มีประกันกลางมาแล้วครับ
ได้ศพละสามแสนบาทครับ ทั้งสองฝ่ายครับ ค่ะทั้งสองฝ่ายเลยไหมคะ
ยกเว้นคนขับคนขับที่ประมาทก็ก็ไม่ได้รับ ครับ ค่ะ คนขับที่ประมาทตอนนี้เราคาดการ
เราคาดว่าน่าจะเป็นฝ่ายรถตู้โดยสารครับเพราะเขาข้ามจากเลนข้ามจากเลนหนึ่งมาอีกเลนหนึ่งเลยครับ
ครับแต่นี้เรายังไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรครับอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ครับ
ท่านคะในอนาคตจะมีแนวทางป้องกันยังไงคะ
คือก็ต้องต้องขอความร่วมมือหลายฝ่าย
กระทั่งคนขับหรือ รถด้วยต้องประกอบกันหลายฝ่ายครับ
คนขับถ้ารู้ว่าง่วงนอนอะไรก็ต้องหยุดพัก
ก็ควรจะให้ความร่วมมือทางเจ้าหน้าที่หยุดพักครับ
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วย
ขณะที่ตัวแทนบริษัทกลาง
คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์บอกว่าเบื้องต้น
ทางบริษัทพร้อมที่จะจ่ายผู้เสียชีวิตทั้งหมด
จากการคุ้มครองของพรบคนละ สามหมื่นห้าพัน บาท
แต่พอตรวจสอบแล้วเนี่ยรถกระบะและรถตู้มีพรบทั้งคู่
บริษัทกลางก็จ่ายสูงสุดรายละ สามแสน บาทค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าอุบัติเหตุโศกนา
ตกรรมครั้งนี้เนี่ยมีผู้รอดชีวิตสองคนเท่านั้นเอง ค่ะ
รถตู้คนหนึ่งรถกระบะคันหนึ่ง
ซึ่งผู้ที่รอดชีวิตจากรถตู้เนี่ยก็คือนายธงชัยตั้งวงวุฒิกุลค่ะ
เป็นคนเดียวที่รอดชีวิตออกมาเขาก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะคะว่า
วินาทีที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาหมดสติไป
มาอีกทีปรากฏว่าไฟไหม้แล้ว
เขาบอกว่าสิ่งเดียวที่คิดถึงคือคิดถึงหน้าพ่อกับแม่
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีจริงเลยนะคะ

เขาถึงได้สามารถหนีออกมานอกรถแล้วก็ไม่ถูกไฟคลอกได้
ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงเขากันค่ะ
ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคือผมไม่ผมไม่มั่นใจว่าตอนก่อนนั้นรถเสียหลักเสียหลักได้ยังไงแต่คือรู้สึกตอนที่รถข้ามเกาะแบบลงเกาะไปแล้ว
ลงก่อนแล้วไปเลนไปเลนฝั่งนึงครับผมพอชนปุ๊บผมก็สลบพอตื่นมาก็ไฟไหม้แล้วครับ แล้วเราไปไหนฮะกำลังจะไป
ไปกรุงเทพครับ ไปกลับไปทำงานหรือว่า
ทำงานครับ อ๋อขึ้นมาจากจันทบุรีใช่ไหม เจ็บเจ็บตรงไหนบ้าง ก็ทั้งตัว
ทั้งตัว เนาะ แฟนพระอะไรนะ หลวงพ่อโตวัด เดี๋ยว รอฟิล์มเอ็กซเรย์แป๊บ หลวงพ่อโต
ไม่มั่นใจครับผมเอามาจาก

ที่พิจิตร นานแล้วครับ อันนี้เราแฝงไว้นานยัง นานแล้วเหรอพอรู้ไหมวัดอะไร ไม่
ครับก็ทราบเหมือนกัน
เนี่ยค่ะนายทงชัยเนี่ยเขาบอกว่า

พอแรงมันกระแทกรุนแรงพอรถชนนะคะ
แล้วก็ตื่นมางงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วอย่างที่บอกว่ากระจกบานหลังแตก

แล้วก็โชคดีนะมีคนมาช่วย
คือลากออกมาจากกระจกบานที่แตกแล้วค่ะ
แล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยรู้สึกตัวอีกที

ก็คือนางสาวปรานีบุญทูลอายุยี่สิบปี
คนนี้เนี่ยนั่งรถกระบะมา
เธอเล่าให้ฟังนะคะว่าคือไปทำบุญกันตระเวนหลายวัดเลยล่ะ
สุดท้ายที่ไปทำบุญก็คือวัดโสธรวรารามวรวิหารที่ฉะเชิงเศร้า
เธอนั่งอยู่ในกระบะท้าย

มีแรงกระแทกแรงแล้วเธอกระเด็นตกลงไปบนถนน

พยุงร่างพาออกจากจุดเกิดเหตุ
เธอก็หมดสติไปจำอะไรไม่ได้เลย
ฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลเธอบอกว่าเสียใจมาก
ที่ต้องสูญเสียญาติพี่น้องไปหลายคนจากอุบัติเหตุนี้
ซึ่งบรรยากาศบริเวณแผนกนิติเวชโรงพยาบาลบ้านบึง

เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเต็มไปด้วยน้ำตานะคะ
ญาติผู้เสียชีวิตก็เดินทางมาติดต่อขอดูศพ
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีนางอภิษนันทรัพย์จันทร์
คุณแม่ของนางสาวพัทรวัฒน์ทรัพย์จันทร์
หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้
โดยเป็นผู้โดยสารในรถตู้นะคะ
คุณแม่ก็บอกว่า
ลูกสาวเป็นลูกสาวคนเดียวที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว
สูญเสียครั้งนี้คุณแม่ก็ยังทำใจไม่ได้
น้องเขากลับบ้านแต่เขาจะไม่เจอกับแม่กับยาย

ทุกครั้งเขากลับมาเขาจะเจอกับยายคนเดียว

แม่ก็จะไม่ค่อยได้กลับเพราะว่าลางานไม่ค่อยได้
กลับบ้างก็จะไม่เจอกับลูกค่ะ
และณเวลานี้ลูกก็บอกว่าแม่กลับบ้านไปอยู่กับยายได้แล้ว
ลาออกเลยแม่ต้องลาออกนะแม่จะรออะไร
เพราะว่าหนูก็ส่งแม่อยู่แล้ว
แม่ต้องกลับไปดูแลยายนะเพราะยายแก่แล้วอย่างนี้
ก็ลาออกมาตั้งแต่วันที่สิบห้าค่ะ
จ้ะ มามาอยู่ที่บ้านกับแม่นี่แหละค่ะ
ขนของอะไรมาอยู่ที่บ้านกับแม่
เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าแม่ปีใหม่หนูไม่ได้กลับนะทีแรกเขาบอก

เขาก็เลยบอกว่าหนูจะส่งของไปให้แม่กับน้องนะ
เขาว่าอย่างนี้เขาเป็นลูกคนเดียว
แต่ว่ามีน้องที่เอามาอยู่ด้วยคนนึง

หนูกลับได้หนูลาได้วันหนึ่ง
หนูกลับไปเดี๋ยวหนูได้เจอยายกับแม่เนอะ
จะเอาขนมไปให้แม่กินเลย

มาร์คหน้าอะไรให้แม่อะไรอย่างนี้
เครื่องสำอางซื้อมาให้แม่เยอะเลย

เขาก็กลับมาเมื่อวานเนี่ยค่ะ

ก็มาถึงเมื่อวานนี้ครั้งหนึ่งคืนก็วันนี้
บอกว่าเขาอยากกลับมาทำงาน

เพราะว่าสงสารเพื่อนที่ทำงาน

เมื่อเช้าก็ไปไหว้สารหลักเมือง

แล้วก็หลวงพ่อที่เขานับถือที่วัด
หลวงพ่อใหญ่วัดเกาะขวาง

พ่อเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่สองพฤษภา
ไปไหว้ที่อนุสวรีซื้อพวงมาลัยไปไหว้พ่อเขา
เพื่อที่จะกลับ

หลานส่งมาให้ดูเฟซบุ๊คว่า
มีรถออกจากคิวนี้
เขาบอกคิวนี้เวลานี้เราก็
ก็รีบไปดูที่คิวอะค่ะดูที่คิว
รีบไปที่คิวไปสอบถามว่ามีรถหมายเลขนี้ไหมอะไรไหม

ก็เห็นลูกสาวนั่งรอรถอยู่
พอรถเปิดประตูลูกสาวก็สะพายเป้ขึ้นรถ
ซื้อทุเรียนทอดไปฝากหัวหน้าห้าหกถุง
หิ้วกระเป๋าเดินขึ้นรถอะค่ะ
ก็รถคันนี้แหละ
คุณแม่ก็พยายามคิดว่าลูกต้องลงตรงปั๊ม
และไม่ได้ขึ้นรถคันนี้ไปด้วย
คุณแม่คิดว่าลูกเราต้องไม่ลง

ลูกเราต้องเข้าห้องน้ำแล้วขึ้นรถคันนี้ไม่ทัน
เร่งทำหลายคิวมันอันตราย
ทุกคนในรถฝากชีวิตไว้กับคนขับรถ
มันไข้มันไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มกับการสูญเสียค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ก็มีลูกคนเดียว
คุณแม่ก็ไม่อยากเจอเหตุการณ์อย่างนี้
คุณแม่ก็หลอกตัวเองมาตลอดทางที่มาที่นี่
ว่าลูกคุณแม่ไม่
ลูกคุณแม่ไม่ได้ขึ้นมากับรถคันนี้
แล้วตอนนี้เราต้องพิสูจน์อัตลักษณ์หรือพิสูจน์หลักฐาน
คุณแม่ขอเขาดู

เขาจำอะไรไม่ได้
เขาจะมีห่อผ้า
เขาจะมีแบบห่อผ้าอยู่ปั้นหนึ่งก็ที่ตัวเขา

เพราะว่าทางกู้ภัยเขาบอกว่าเหมือนมีก้อนอะไรอยู่ก้อนนึง

เพราะว่ามันเป็นสีดำใช่ไหมข้างนอก
พอแกะดูเราก็รู้ว่าเสื้อตัวที่เขาใส่กลับบ้านเมื่อวาน
เขาได้ใส่กระเป๋าเป้กลับมาด้วย
คือผ้าชิ้นนี้เราจำได้มันมีอยู่หน่อยเดียวค่ะ

ว่าเนี่ยคือเสื้อลูกสาวเรา
เนี่ยค่ะเสียงของคุณแม่นางสาวพัทรวัฒน์ทรัพย์จันทร์
ที่เสียชีวิตจากการนั่งรถตู้โดยสารนะคะ
คุณผู้ชมข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
บอกว่านางสาวพัทรวัฒน์ที่เสียชีวิตเนี่ย

สาขาเทคนิคการแพทย์หลักสูตรนานาชาติ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหมือนที่คุณแม่บอก
ลูกสาวบอกแม่ว่าเดี๋ยวลูกจะเลี้ยงดูคุณแม่เอง
กลับบ้านไปอยู่กับยายได้แล้ว
แล้วก็ชาวเน็ตเขาไปเห็นข้อความคุณผู้ชม
ที่มีเหยื่อที่เขาเสียชีวิตจากรถตู้นะคะ
เขาโพสต์เอาไว้ก่อนที่จะ เสียชีวิต อืม
ก็เลยชาวเน็ตก็เสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ข้อความที่โพสต์ไว้ในโลกโซเทียลเนี่ย

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยข้อความสุดท้าย
ของนางสาวหัทไทยทิพย์หมดภัยหรือเจเจ
เป็นหนึ่งในเหยื่อกองเพลิงบนรถตู้มรณะนะคะ
บอกว่ารู้สึกใจหาย

แค่มานั่งรอรถตู้จะร้องไห้
คิดถึงพ่อแม่ อยู่ที่ไหนไม่อบอุ่นเท่าที่บ้าน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นข้อความที่เขียนไว้
ก่อนเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ
หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
ชาวเน็ตไปแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ต่างก็มองว่ามันเป็นข้อความเหมือนเป็นลางเลย
บางคนก็ไม่เชื่อในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บางคนก็ขออโหสิกรรมขอให้ไปสู่สุขตินะคะ
นางสาวเจเจเนี่ยก่อนเกิดเหตุเธอกลับไปจังหวัดชลบุรี
ช่วงเทศกาลปีใหม่ไปเยี่ยมครอบครัวพบปะเพื่อนฝูง
หน้าเฟสของเธอก็มีการโพสต์ภาพ
งานเลี้ยงสังสรรค์วันปีใหม่ เป็นงานสุดท้ายค่ะ
ก่อนที่เธอจะจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้าด้วยอุบัติเหตุนี้
นอกจากนี้นะคะ เฟซบุ๊ก ของศาสตราจารย์นายแพทย์
ภิวัฒน์ มุทิรางกูล อาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์

ก็โพสต์ข้อความแสดงเสียใจแสดงความเสียใจให้กับ
นายประกาศิษย์รัตนตันหยงเป็นอีกหนึ่งผู้โดยสารในรถตู้ที่เสียชีวิตค่ะ
คือนายประกาศิษย์เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของนายแพทย์อภิวัฒน์นะคะ
ก็บอกว่าเป็นนักวิจัยในห้องทดลองของคณะแพทย์
ซึ่งนายประกาศิษย์จบการศึกษาระดับปริญญาโท
ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์จากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
และกำลังจะเรียนต่อในระดับปริญญาเอกด้านวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ด้วยค่ะ
ในโลกออนไลน์ก็ยังมีการแชร์โพสต์ไว้อาลัยให้กับนาย
พรมพฤษกศิริวรานนท์หรือว่าน้องกัน
เป็นนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
อีกหนึ่งในผู้โดยสารรถตู้ที่เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ด้วย
ซึ่งข้อความส่วนใหญ่ก็มาจากเพื่อนนักเรียน
เพื่อนนิสิตคณะแพทยศาสตร์ที่ตกใจกับการจากไป
อย่างกระทันหันในครั้งนี้นะคะ